เรื่องทำบุญเรื่องอย่างนี้เราชอบมากเลยงานกุศลนะคะ
อย่างพี่ไมค์พี่ลมพรค่ะก็เลือกที่จะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเลยละกัน
เขาเรียกว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเฉพาะกิจนะคะ
ลงมือทำเองเลยค่ะแล้วก็แจกชาวบ้านนะคะ
เห็นจับไมค์บ่อยแล้วมาดูดีกว่านี่
ที่เห็นพี่ไมค์ค่ะตั้งร้านก๋วยเตี๋ยวเฉพาะกิจเลี้ยงชาวบ้านครั้งนี้

ปีนี้เนี่ยอายุ ห้าสิบหก พอดิบพอดีแม่เลขสวยซะด้วยนะพี่ไม้นะ
เคยเห็นมาสารพัดลีลาทั้งร้องเพลงจับจอบจับเสียมจับตะหลิวควงสาก
มารอบนี้คุณผู้ชมจับที่ลวกก๋วยเตี๋ยวค่ะทำเองปรุงเองนี่ดูคอสตูมซะก่อนคุณผู้ชม
ธรรมดาที่ไหน จี๊ดจ๊าดวัยรุ่นกันไปเลยแต่ที่ขาดไม่ได้คือผ้าขาวม้าค่ะ สดใสมาก
มารอบนี้ล่ะค่ะทำเองปรุงเองเลยเลี้ยงเด็กค่ะแล้วก็ผู้เท่าผู้แก่นะคะ
ซึ่งเป็นชาวบ้านที่บ้านหนองไฮค่ะจังหวัดอุดรธานีเป็นจังหวัดบ้านเกิดของพี่ไม้นั่นเองนะคะ
นี่แหละค่ะชาวบ้านเนี่ยได้อิ่มท้องกันทั่วหน้านะแล้วก็อิ่มใจผู้ให้อิ่มท้องผู้รับ
เห็นแบบนี้แล้วก็มีความสุขนะต้อนรับวันหยุดกันไปเลยคุณผู้ชม
ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะก่อนจะเดินทางกลับพี่ไมค์เนี่ยยังขนผลิตภัณฑ์คุณผู้ชมดูนะ
แซ่บไหม แซ่บมากแซ่บนัวแซ่บคักแซ่บแหงเออ แล้วแซ่บก็ล่ะ
แจกให้พ่อแม่พี่น้องไว้ได้ทำอาหารทานกันด้วยมีน้ำใจมากเลยนะพี่นะ
ขนมาเป็นคันรถแบบนี้คุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าแจกไม่หมดไม่กลับนะเออ
เราเชื่อเลยว่าวันเกิดปีนี้ของพี่ไมค์นะคะก็เป็นอีกปีหนึ่งเนาะที่มีความสุขค่ะ
แล้วก็ความอิ่มอกอิ่มใจนะในการเป็นผู้ให้บันเทิงไทยรัฐค่ะ
ขอร่วมโวยพรวันเกิดพี่ไมค์ขอให้พี่ไมค์เนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
เป็นศิลปินที่แฟนรักแบบนี้ตลอดไปเลยค่ะ
ถือว่าเป็นวันเกิดที่มีความสุขมากเลยนะลูกทั้งสามคนก็ประสบความสำเร็จนะคะ
และที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะธุรกิจพี่ไมค์เองเนี่ยก็ที่เรียกว่าเป็นธุรกิจที่ยั่งยืนด้วย
ช่วยเหลือชาวบ้านแบบนี้น่าสนับสนุนนะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ